เหตุการณ์ที่สืบเนื่องจากคืนเข้าดาวน์ปีใหม่
หลายเหตุการณ์นะฮะที่อายุทยานี่ก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้อารมณ์ร้อนจริงฝ่ายลูกเขยนะครับ
เขยเนี่ยอารมณ์ร้อนถึงขั้นทำร้ายแม่ยาย
จนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตอืมอ่าพ่อตาก็โดนด้วยนั่นแหละ
แต่พ่อตานี่ก็วิ่งหนีทันก็บาดเจ็บนะครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่งที่พระนครศรียุธยานะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ที่ตำบลจำปาอำเภอท่าเรือนะฮะ
ผู้ที่ก่อเหตุถูกตำรวจควบคุมตัวไว้ได้ชื่อว่านายมงคลสิริภูล
อายุสามสิบเจ็ดปีหรือว่าในเปรมนะครับ
ส่วนเนี่ยฮะ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ คือนางวันเพ็ญบุญเลี้ยงอายุห้าสิบสองเป็นแม่ยาย ค่ะ
พ่อตาก็ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บนะครับพ่อตาก็คือนายกฤษดาจำปาเฟืองอายุห้าสิบ
ซึ่งก็เป็นสามีของนางวันเพ็ญ คือนายกิจสดาเนี่ยเขามีลูกสาว
แต่นางวันเพ็ญเนี่ยอันนี้เป็นเมียใหม่ เท่ากับว่า นายมงคลเนี่ย ที่มาแต่งงานกับลูกสาวของนายกฤษดาเนี่ย อืม
เอาเข้าจริงก็คือแม่ยายของเขาเนี่ยก็คือแม่เลี้ยงของภรรยา
แต่ก็มีศักดิ์เป็นแม่ยายกันนั่นแหละเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ที่นางวันเพ็ญถูกนายมงคลทำร้ายจนเจ็บสาหัสถึงขั้นเลือดคลั่งในสมองเนี่ยนะแล้วก็เสียชีวิต
เมื่อคืนที่ผ่านมาตีหนึ่งครึ่งนะเขาดาวน์ปีใหม่เนี่ยเลยผ่านมาชั่วโมงครึ่งเนี่ย
นายมงคล ปกติไม่ได้อยู่บ้านที่อายุทยา อยู่ที่กรุงเทพ
ก็พา ลูกกับเมียเนี่ยกลับมาบ้านที่อายุทยาเป็นบ้านของเมียนะ
แล้วก็พาลูกสาวกับเมียไปเที่ยวเขาดาว แต่ทีนี้ ภรรยาของเขา ยังไม่ได้กลับ
นายมงคลก็เลยเออเห็นมันดึกแล้วตีหนึ่งกว่าเนี่ยก็เลยพาลูกสาวของตัวเอง
กลับมาที่บ้านพ่อตาก่อนจะเอามาส่ง แต่พอมาถึง ปรากฏว่า บ้านปิด ค่ะ
คือบ้านปิดประตูสังกษีเนี่ยฮะข้างหน้าอย่างนี้จอดรถตั้งนานเรียกไม่มีใครได้ยิน
ไม่เปิดสักทีโมโหฮะนายมงคลก็เลย ลงจากรถไป
บอกว่าโมโหก็เลยถีบประตูหน้าบ้าน
ทีแรกก็พยายามเปิดไฟสูงจากรถส่องเข้าไปในบ้านที่มีห้องนอนอยู่
จะได้มีคนออกมาเปิดอ่าก็ไม่เปิดกันสักทีนึงอืม
ก็ยอมรับว่าตัวเองก็เมาด้วยโมโหด้วยเดินลงจากรถ
ถีบรั้วสังกษีหน้าบ้านจนพัง แล้วก็เดินเข้าไปในบ้าน ค่ะ
เห็นจักรยานยนต์ไปถีบอีก ถีบจักรยานยนต์ในบ้านจนล้มอีก
นี่คือลูกสาวอยู่ในรถใช่ไหม ลูกสาวตัวเองนะอยู่ในรถ
แต่ว่าภรรยาตัวเองเนี่ยที่เป็นลูกสาวของพ่อตาบ้านนี้เขาเนี่ยยังไม่ได้กลับมาด้วย
พอถีบจักรยานยนต์เสร็จนะ หยิบไม้ตะพดยาวที่วางอยู่แถวบ้านเนี่ย
ตีกระจกบานเกร็ดซึ่งมันตรงกับห้องนอนของนางวันเพ็ญแม่ยายจนแตก ค่ะ
แล้วก็ใช้เท้าถีบประตูไม้ห้องนอนของนางวันเพ็ญเข้าไปในห้องนอน
ก็ไปเจอพ่อตากับแม่ยายอยู่ในห้องทีนี้ก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
แล้วทีนี้เขาก็เหมือนกับมีเรื่องระหองระแหงในครอบครัวอะไรของเขาอยู่แล้วด้วย

ใช่ อารมณ์ก็ขึ้นเลยฮะทีนี้ก็ตบพ่อตาตบแม่ยาย
ทีแรกตบพ่อตาก่อน แม่ยายก็เลยไล่ให้ออกจากบ้าน
ก่อเหตุอย่างนี้ได้ไงไล่ไปเลยพ่อตาก็พยายามเดินหนีไปทางหลังบ้าน
ทีนี้ก็เหลือแม่ยายก็พยายามเดินหนีทางหน้าบ้าน
ทางหน้าบ้านนะครับ ไปถึงทันฮะเตะก้านคอฮะ
จนแม่ยายเนี่ยล้มฟุบอยู่กับพื้นหน้าบ้าน

กระทืบซ้ำจนสลบคาที่ ซึ่งลูกสาวตัวเองเนี่ยยังอยู่ในรถ
ที่หน้าบ้านนี่แหละ ลูกก็เห็นพฤติกรรมพ่อตั้งแต่ถีบประตูบ้านเข้าไปแล้วอะ
คือยังไม่ได้เอารถเข้าบ้านเลยเนี่ยเนี่ยฮะ
ก็คือกระทืบซ้ำจนเขาสลบคาที่แล้วก็ขับรถหลบหนีไปนะครับ
คือจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะทำให้ทราบว่า
ครอบครัวนี้ เขาก็มีเรื่องระหองระแหงกันระหว่าง ลูกกับแม่เลี้ยง
ซึ่งลูกสาวกับแม่เลี้ยงลูกสาวก็คือภรรยาของนายมงคลผู้ต้องหา
ก็ธรรมดาของ ลูกกับแม่เลี้ยง หรือว่าจะลูกกับพ่อเลี้ยงก็แล้วแต่
ทีนี้พอมีปัญหาไม่พอใจกันบ้างอะไรกันบ้างปากเสียงกันบ้าง
ฝ่ายของอ่าลูกสาวก็มักจะมาเล่าให้กับนายมงคลที่เป็นสามีฟังไงอ่า
ว่ามีปัญหากับแม่เลี้ยงแบบนั้นแบบนี้มันก็เลยสะสมสะสมอยู่
เมื่อคืนนี้พอเมาโมโหกลับมาที่บ้านแล้วมีเรื่องอย่างที่เล่าให้ฟัง
นายมงคลก็เลยเนี่ยครับ ทำร้ายแม่ยายซะจนโอ้โห เสียชีวิตเลยฮะ ตายเลยอะ
มีการ พูดจาด่าทอกันทั้งคู่ทั้งสองฝ่าย

ครับเหตุเกิดครับใช้มือฝ่ามือครับ

ครับแบร์อย่างนี้ครับใช้อุ้งอย่างนี้ครับกระแทกเข้าไป

ใบหน้านะ คนไหน ผู้หญิงผู้ชาย

แล้วคนผู้หญิงก็เข้ามาถึงตัวผมเหมือนว่า เขาจะห้ามปามหรือเปล่าหรือว่ายังไงผมก็ไม่รู้ก็เลยเกิดอารมณ์ขึ้นอีกครับ

ผมไม่ได้ใช้อาวุธอะไรทำร้ายเขาเลยมีแต่มือกับเท้าครับ
แล้วบาดแผลที่หน้าเขาโดนอะไรมา ก็มือ
ผมนี่แหละครับจากมือนี่แหละครับไม่มีเจตนาจะฆ่าหรือว่าอะไรเลยเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจมาก่อนแล้วก็ไม่ได้วางแผนมาก่อนครับ

ใช่ครับเมาโดยล้วนแล้วเกิดจากการด่าทอซึ่งกันและกัน
เขาด่าพี่เรื่องอะไร ทำไมถึงโกรธแค้นขนาดนั้นนะครับพี่?
ไม่ไม่ขอพูดแล้วครับ

หลังจากนั้นผมก็เดินไปขึ้นรถแล้วก็ไปปกติไม่ได้ดูเลยว่าเขา

คือจะมาเสียใจตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้ว

ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็คือพ่อตาของนายมงคลนะครับ
นายกฤษดาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยโอ้โหลูกเขยเมามาก
มาถึงก็เข้ามาในบ้านได้ชกตัวเองก่อนเลย

แล้วทีนี้ก็เริ่มมีอารมณ์โมโหแล้ว
ทั้งนายกฤษดากับนางวันเพ็ญที่เป็นภรรยาก็เห็นท่าไม่ดีพยายามวิ่งหนีออกจากบ้าน

แต่นายมงคลวิ่งตามทันนะฮะอ่าก็ทำร้ายนางวันเพ็ญอ่าจนสลบเลือดท่วมตัวนะครับอ่า
คือทางนายกฤษดาพอเห็นนายมงคลหนีไปแล้วแล้วก็ภรรยาตัวเองนอนเจ็บสาหัสอยู่
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจกับกู้ภัยให้มานำตัวภรรยาส่งโรงพยาบาล
แต่ก็ไม่ทันฮะเสียชีวิตครับ ซ้อมจากในห้องแล้ว ก็มึงออกไปตายมันคู่กันเลยที่นู่น ผมก็บอกเออเดี๋ยวกูเอากุญแจก่อนมันดันจับมือ
ที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ยนะฮะ
ได้ข้อมูลจากเพื่อนบ้านของนางวันเพ็ญที่เสียชีวิต
บอกว่าเหตุการณ์มันก็เป็นปัญหาครอบครัวที่เกิดขึ้นมานานแล้ว
ภรรยาของผู้ต้องหาเป็นลูกเลี้ยงของผู้ตาย
ก็มีปัญหาเกี่ยวกับแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงไม่ค่อยถูกกัน
เวลามีอะไรก็มาเล่าให้สามีฟังทีนี้มันก็เลยเป็นการเก็บกันไว้สะสมกันไว้นะครับ
เมื่อคืนนี้พอฝ่ายสามีเมาแล้วกลับมาที่บ้านปกติก็เป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้ว
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้นครับ
แต่ถ้าถามว่านางวันเพ็ญผู้ตายแล้วผู้ตายเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหนอะไรยังไง
เพื่อนบ้านบอกว่าเป็นคนดีนะเป็นคนดีแล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา
เปมอะผู้ต้องหากับเมียเขาอะ ไปเที่ยวกันแล้วเขากลับมาส่งกันคืนนั้น เออแล้วที่ที่พี่รู้มาคือว่าเหมือนว่า คนร้ายอะปีนเข้าไปลากเขามาทำร้ายเลย แต่เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรก็เคยคุยมันก็ไม่มีอะไรนะ
มาคุยกับพี่ว่าคุยดีปกติแหละ ปกติ นิสัยดีปกติ ปกติเขามีประวัติเคยทะเลาะเบาะแว้งกับภรรยาบ่อยไหม ไม่ไม่รู้นะแต่ว่าเคยเคยเขาเคยทะเลาะกันแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาเขา
ตำรวจสพท่าเรือแจ้งข้อหานายมงคลนะครับ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจทำให้เสียทรัพย์

วันพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ